ส่วนเมื่อวานนี้นะคะที่เรือนจำอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ

ส่วนสาเหตุเกิดจากพอนักโทษใหม่เข้ามา
เกิดการเขม่นกับกลุ่มนักโทษเก่า
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเจรจาเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
ไปทั้งตำรวจภูทรเบตงแล้วก็มูลนิธิกู้ภัยสว่างเบตงค่ะ
เข้าไปตรวจสอบเหตุนักโทษชายในเรือนจำอำเภอเบตง
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสยกพวกตีกัน
ต่อมาพันธาโทอนันต์บุญสำราญในอำเภอเบตงสั่งการไปเลยค่ะ
ฝ่ายปกครองตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษยี่สิบนายไปสนับสนุน
เมื่อไปถึงบริเวณด้านหน้าเรือนจำได้ยินเสียงนักโทษภายในเรือนจำค่ะ
ตะโกนโหร้องเสียงดังเลย
นายอารงอาบูรักษาการแทนรักษาการแทนผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอเบตง
นำเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในไปเจรจา
พอเข้าไปเจรจามันมีช่วงที่เกิดความวุ่นวายนะคะภายในเรือนจำ
มีนักโทษค่ะวิ่งมาชนวิ่งมาชนพบเรือนจำนี่แหละ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ต้องมีความจำเป็นนำตัวผบเรือนจำที่ได้รับบาดเจ็บ
จากการที่นักโทษวิ่งมาชนส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเบตงนะคะ
ออกมาข้างนอกบรรยากาศภายนอกเรือนจำค่ะ
ตำรวจก็ตรึงกำลังโดยรอบเพราะเกรงว่านักโทษจะใช้ช่วงชุนละมุน
ช่วงเวลาแบบนี้หลบหนี
เจรจาไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
นักโทษชายแยกย้ายกลับเข้าเรือนนอนของตนเอง
จนทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงเรื่อย
ส่วนสาเหตุค่ะสาเหตุการทะเลาะวิวาสเกิดจากนักโทษมีสองกลุ่ม
เรือนจำนี้นะคะเรือนจำที่อำเภอเบตงมีนักโทษทั้งชายและหญิง
ถูกควบคุมตัวในคดีต่างๆรวมทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสาม คนค่ะ
ส่วนความเสียหายในเรือนจำก็ยังไม่ได้มีรายงานออกมา
ว่ามีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีนักโทษบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ